กับครอบครัวนี้นะคะคุณเปิ้ลภารดีนะคะ
ชีวิตคุณแม่นะคะลูกสองสามีหนึ่ง
โอ้โหธุรกิจตอนนี้อย่างที่ทราบกันนะคะ

เพราะว่ามานั่งทุมมานั่งทานไม่ได้นะคะ

ใครที่เคยแบบว่าทำนู่นทำนี่สลับตำแหน่งกันนะคะ
เพราะว่าจะได้ให้ทุกคนมีเงินพอประทังชีวิตต่อลมหายใจได้ค่ะ

บอกว่าก็ต้องถามความเห็นแบบเด็กที่ร้านด้วยว่า

เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาจะสู้กับเรานั้น
หมายความว่าทุกคนต้องเรียนรู้แบบไปพร้อมกัน
เพราะจากเด็กที่เสิร์ฟหน้าร้านก็ต้องมานั่งคอยตอบออนไลน์

แต่ว่าทุกคนก็พร้อมไปด้วยกัน
ส่วนลูกสาวทั้งสองคนนะคะ
กายากนาราตอนนี้ก็คือใกล้เปิดเทอมแล้วคุณผู้ชมค่ะ

แต่ว่าคุณแม่ยังไม่รู้เลยนะคะว่าโรงเรียนจะใช้ระบบอะไรนะคะ
เพราะว่าจริงแล้วน้องเขาไม่คุ้นในการแบบเรียนออนไลน์นะคะ
ชอบออกมาใช้ชีวิตข้างนอกเรียนรู้ประสบการณ์ตรงนี้นะคะ ค่ะ

ตอนแรกก็เอาไปอยู่ที่บ้านคุณยายอะไรอย่างนี้
เพราะว่าเราต้องทำงานไงมันก็ไม่ได้มีเวลาดูเขาอะไรอย่างนี้ค่ะ
ก็อยู่กับคุณยายก็สนุกทานจนแบบตัวนี้ตัวใหญ่แล้ว
แล้วก็เย็นก็ให้เขาออกมาวิ่งเล่นหน้าบ้านบ้างอะไรอย่างนี้
จริงพฤษภาเดือนหน้านี้จะต้องเปิดเทอมแล้วแหละ
แต่ว่าคิดว่าอาจจะยังเปิดไม่ได้ก็น่าจะเลื่อนไปเดือนกรกฎา
แต่ตอนนี้ก็ทางโรงเรียนก็มีส่งแบบข้อความมีอะไรอย่างนี้
แล้วว่าอาจจะมีการให้เรียนแบบว่าออนไลน์
ครอบครัวไหนสะดวกไม่สะดวกก็คือแจ้งได้อะไรประมาณนี้ค่ะ
แต่ว่าก็ยังไม่รู้ว่าจะออกมาเป็นรูปแบบไหน
นะคะก็ต้องรอดูกันไปก็เลื่อนกันไปนะคะ
จากพฤษภาเป็นกรกฎาคมนะคะก็
ช่วงนี้ก็อยู่ดูแลครอบครัวกันไปก่อนนะ